โอ้โหถ้าใครได้ดูข่าวแล้วบอกโอ้โหใจทำด้วยอะไรเนี่ย
ตีพระตีเจ้ารุมทำกับพระได้แบบนี้

พระรูปนี้เป็นหลวงตาแล้วด้วยนะครับนี่ให้คุณผู้ชมดู
เจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย

หัวแตกข้างหลังแล้วก็ลอยเต็มเลย
ตามเนื้อตามตัวของหลวงตาก็มีแต่รอยเต็มเลย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเอาผ้ามาพัน
เอามาซับเลือดพันแผล
แล้วก็เตรียมที่จะส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าหลวงตาก็เล่าให้ตำรวจฟังไปด้วย

คือหลวงตาเนี่ยคือพระทงชัยแซ่หลีอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นพระลูกวัดของสำนักสงฆ์วัดสิงหนตำบลทะเลชุบศร

หลวงตาถูกคนรุมทำร้าย
และเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบตามร่างกายเห็นไหมเห็นแผลไหมบาดแผลต่าง
แล้วก็ตามพื้นในตรงนี้ลานตรงนี้
ก็พบทั้งอาหารทั้งผลไม้เครื่องดื่มเงินเหรียญตกเกลือนเลย
รองเท้าของผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็ก

หลวงตาเนี่ยคุณโอ้โหแม้จะมีแผลนะ

ยังมีสติเล่าให้ฟังอะไรได้เป็นฉากเลยค่ะ

บอกว่าขณะที่หลวงตาเนี่ยอัตมากำลังจำวัดอยู่ภายในกุฏินะ
มีผู้ชายกับผู้หญิงอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ก็พาเด็กชายวัยสักประมาณสิบปีมาด้วย
ก็คาดว่าเป็นพ่อแม่ลูกกัน
มาขออัตมาในขออาหารกินขอน้ำกิน
อาตมาก็บอกมามามามาตรงใกล้มา

ก็หยิบให้กินแล้วนะคุณหยิบส่งไปให้แล้วนะ

ทีนี้ครับปรากฏว่าสามพ่อแม่ลูกสามคน
อาศัยจังหวะที่หลวงตาเผลอ
คว้าอังสะที่หลวงตาถอดวางไว้บนโต๊ะเนี่ย

หลวงตาก็วิ่งไล่ตามแล้วตะโกนบอกว่า
อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นมันบาป
เอาของพระไปขโมยของพระไม่ได้

วิ่งออกมาหลังกุฏิมาจุดตรงนี้เมื่อกี้นะฮะ

ทีนี้ครับหลวงตาเนี่ยโอ้โห
ท่านก็พาสังขารของท่านนะอายุเยอะแล้วเนี่ย
วิ่งตามมาทันพอดีเพื่อจะดึงอังสะคืน

ทั้งสามคนคุณรวมถึงเด็กด้วยหลวงตาบอก
รุมตีรุมกระทืบหลวงตาเลย
เด็กสิบขวบใช้ขวดตีที่หัวของหลวงตา

และทั้งสามคนก็ล้วงเอาทรัพย์สิน

หลบหนีไปด้วยแล้วก็ทิ้งอังสะไว้
พร้อมกับบาดแผลที่หัวของหลวงตานี่แหละนะครับ

หลวงตาก็บอกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลยนะคะ
หลวงตาตอนแรกเหมือนจะไม่ไปโรงพยาบาลด้วยนะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกไปเถอะหลวงตาเป็นแผลเนี่ยนะฮะ
ตำรวจสพเมืองลบบุรีก็เก็บรวบรวมหลักฐานนะฮะ
แล้วก็นำตัวของหลวงตาส่งโรงพยาบาลพระนารายมหาราช

ติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ
วันนี้ผู้สิทธิ์ของเราเดินทางไปที่วัดที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ไปพบกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ศักดิ์ชายเสตานุษย์
แล้วก็อาสาสมัครหมู่บ้านที่นำกำลังสองชุด
เข้ามาสอบถามชาวบ้านเพื่อจะหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ว่าใครเคยเจอพวกคนร้ายอะไรเหล่านี้เปล่า
หลวงตาทงชัยท่านเล่าอีกนะฮะ
บอกว่าเคยเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ

ผู้หญิงจะตัวเล็กผอมน่าจะอายุน้อยกว่าผู้ชายด้วย
ขออภัยน่าจะอายุมากกว่าตัวผู้ชายด้วย

หลวงตาไม่คิดว่ามันจะมาทำร้ายพระที่ให้ความเมตตาสงสาร

เนระอะไรเออนั่นนะฮะส่วนอาการเนี่ยตอนนี้หลวงตายังเจ็บที่หัวอยู่เลย

เมื่อวานมันไม่ปวดมากวันนี้ปวดนะอัตมาปวดหมดเลย
และช่วงเช้าก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลอีกครั้ง

บอกว่าก็หมอก็พยายามดูแลให้เต็มที่เลย
แผลเผลอก็ทำความสะอาดอะไรให้แล้วป้องกันการติดเชื้อ
แล้วอาการก็ดีขึ้นแล้วด้วยหลวงตาก็เลยไปแจ้งความใช่ไหม

ด้านของภูมิกับการสพเมืองลบบุรีนะฮะ
ก็บอกว่าได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
สอบปากคำพระทงชัยสอบปากคำหลวงตาแล้ว
แล้วก็สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ประสานฝ่ายปกครองร่วมกันหาเบาะแส
ตามไล่ล่าคนร้ายกลุ่มนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะฮะ
คาดว่าจะสามารถจับตัวได้ในไม่ช้านี้นะครับ
แม่มาขอของจากพระพระท่านก็เมตตา
ทำกับพระแบบนี้อีกนะฮะ
นี่คือโอ้โหบาปมากเลยนะ
บาปจริง ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ฉันเล่าให้ฟัง